เอาละฮะได้เวลาที่คุณจะได้ยิ้มแล้วกับพี่ทิศเป้
สวัสดีพี่ทิศเป้ครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ

ดูข่าวหนักนะครับมีทุกเรื่องนะครับ
มาดูสีสันข่าวเช้าไทยรัฐกันบ้างนะครับ ดีครับ
คุณผู้ชมครับ สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับผม
เช้าแบบนี้นะครับหลังเคารพทงชาติเจอกันแน่นอน
ถ้าไปท้องทะเลนะครับการเตรียมตัวเตรียมใจนะครับ
ชวนลูกหลานไปด้วยนะครับ

เมื่อไปเล่นน้ำทะเลจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
ทะเล สนุกกันเต็มที่เลยนะพวกเราสองคน
พวกเราตีรังกากระโดดลงไปเลย
น้องหมาก็ขอกระโดดด้วยคนนะครับลูกพี่ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยสงสัยอยากเล่นน้ำละสิ
ส่วนตัวผมนะครับ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องรอใครแล้ว
เพราะว่าผมเต้นด้วยฝีมือผมเองครับ
เพราะผมสุดยอดขาแดนฟันน้ำนมอยู่แล้ว

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่เลียเข้าไป

แล้วจะแก้กระหายได้ไหมเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรขึ้นถึงได้ลงน้ำลงท่าแบบนั้นล่ะสาวเอ้ย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมลงทุ่งนานั่นนั่น

เลยลงทุนลุยโครนไปจับเลยนะสาวนะ
นี่คือนวัตกรรมใหม่ที่คุณแม่บ้านจะไม่เหนื่อยอีกต่อไป
เพียงยัดผ้าเข้าไปผ้าจะเรียบ
ไม่ต้องรีดเลยครับแม่แม่แม่แม่มันสุดยอดจริงๆเลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ